ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เป็นคอนโดแถวกรุงเทพนี่แหละมีผู้ชายคนนึงมาตามหาอดีตภรรยา ที่เขาขอเลิกแล้วเขาหนีมาอยู่กรุงเทพกับลูกสาว
ตามไปถึงลานจอดรถของคอนโดไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นครับ
นี่คนก่อเหตุนะฮะ ตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับ แล้วมีปืนด้วยนะครับยิงเขาเสียชีวิตไปนะครับ ค่ะ
แฟนของลูกสาวแฟนหนุ่มของลูกสาวเนี่ยถอยรถ เข้าที่จอดรถของคอนโด
คนก่อเหตุเนี่ยแอบซุ่มอยู่นะฮะ เนี่ยอีกแค่นาทีเดียวคือ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย
คนก่อเหตุชื่อในพงศ์นะฮะ นี่ฮะในพงศ์หรือว่านายสถาพรขาวเผือก
อายุหกสิบปีวิ่งเข้ามาหาเลย แล้วก็ชักปืนออกมานี่ครับ
จังหวะนี้ลั่นไกลไปแล้วนะฮะ แต่กระสุนมันด้านนะยิงไม่ออก
ค่ะผู้เสียชีวิตก็วิ่งหนีค่ะลูกสาวก็วิ่งหนี
ลูกสาวก็วิ่งขึ้นบันไดไปทางนู้นผู้เสียชีวิตเข้าทางลานจอดรถไป
แต่ในพงศ์ตามไปยิงเขาเสียชีวิตนะฮะ ตามไปยิงเขาเสียชีวิต
จังหวะนี้เนี่ยแฟนนุ่มของลูกสาวผู้ตายก็เลยขับรถออกไป
ในพงศ์วิ่งออกมาเนี่ยคือถ้าเห็นตอนขับรถออกไปเนี่ยนะฮะ
จะเห็นในพงศ์เนี่ยวิ่งไล่ตามรถอีกนะ วิ่งไล่ตามรถอีก
นี่เพราะเห็นแล้วว่าลูกสาวเนี่ย เขาขึ้นไปทางบันไดข้างบน
ตอนที่วิ่งไล่ตามรถ แต่ตามไม่ทัน ก็เลยออกไปเรียกแท็กซี่หน้าคอนโด
แล้วก็หลบหนีไป เขาเป็นสามีใหม่ของผู้ตายนะฮะ

ปกติอยู่นครศรีธรรมราช โอ้แต่มันอุกอาจมาก
โหดเยี่ยมมากนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์
เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ ในพงศ์เนี่ยหลังจาก
ก่อเหตุแล้ว ตอนที่วิ่งตามรถไม่ทันเนี่ยเดินย้อนกลับไปด้าน
ในอีกรอบนึงแล้วตอนนี้เป็นขาวิ่งหนีไปขึ้นแท็กซี่แล้ว ค่ะ
คือจังหวะที่เดินกลับไปอีกรอบนึงเนี่ยตอนนั้นเขายิง คุณครอง
กมลวัยสี่สิบเจ็ดปี เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ แล้วก็วิ่งไปขึ้นแท็กซี่หน้า
คอนโดหลบหนีไป พื้นที่สอนอห้วยขวางนะครับหลังจากได้รับแจ้ง
เหตุสอนอห้วยขวางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ พบลูกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามอมออยู่สองนัด มีซองปืนสีดำอยู่ซองหนึ่งที่ตกอยู่ในที่
เกิดเหตุ นี่ฮะ นี่ซองปืนนะครับ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรผู้
สื่อข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทำให้ทราบว่าคอนโดที่เกิดเหตุแถวประชาอุทิศเนี่ย คุณครอง
กมลที่เสียชีวิตเพิ่งมาเช่าอยู่นะฮะ เพิ่งมาเช่าอยู่ได้สองอาทิตย์
นะครับ เช้าวันนี้ญาติญาติก็ เข้ามาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไป
แล้ว ส่วนฝั่งในพงศ์คนก่อเหตุเนี่ยนะฮะนายสถาพรขาวเผือกวัยหก
ปีเนี่ย ในพงษ์เนี่ย นั่งรถโดยสารเข้ามาที่คอนโดนะ คือมา
ดักรอเขาอยู่ แล้วก็ทำทีเหมือนกับจะมาติดต่อ หาคนที่
เป็นลูกบ้านในคอนโด แล้วก็ไปดักซุ่มอยู่เพราะว่าตามรถ
คันนี้เข้ามานะฮะ แล้วก็ไปยิงเขามีข้อมูลจากวินมอเตอร์ไซค์รับ
จ้างแถวนั้นนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุเมื่อวานนี้เป็นช่วงฝน
ตกนะครับ คือถ้าเห็นก็เห็นคนก่อเหตุเนี่ย กึ่งเดินกึ่งวิ่ง
ออกมาที่หน้าคอนโดนะฮะ แต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
วันนี้ญาติญาติมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
ท่านผู้ชมครับลูกสาวของผู้ตายนะครับ
ซึ่งก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะฮะ
ในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ลงจากรถ
มายืนรอแฟนถอยรถเข้าซองอยู่กับคุณแม่เนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าวันนี้เธอมาติดต่อขอรับศพคุณแม่ด้วยนะ
เธอบอกว่าเธอเองก็หวาดระแวงมากนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ คือมันกลัวไปหมด

แล้วมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอ
ตัวเธอนะตัวแม่ที่ถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็แฟนนุ่มของเธอที่ขับรถมาเนี่ย
ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าในพงศ์เนี่ย

จะกล้าก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้
ก่อนเกิดเหตุแม่บอกกับเธอว่า
รู้สึกเหมือนกับมีคนสะกดรอยตาม
เมื่อวานนี้พอเธอกับแม่ลงจากรถเท่านั้นแหละ

เดินแบบกึ่งเดินกึ่งวิ่งแล้วก็ปรีเข้ามาหาเลย
ตอนนั้นได้ยินเสียงแม่ตะโกนบอกลุงพงศ์

นี่ฮะเธอก็หันไปมองจังหวะนั้น
กับแม่เนี่ย พยายามหาที่หลบกันจนสะดุดล้ม
แล้วในพงศ์เนี่ยลั่นไกลมาแล้วนะ
เอาปืนเนี่ยจ่อมาแล้วก็ลั่นไกยิงมาทางเธอกับแม่หนึ่งนัด

พอกระสุนด้านแม่ก็ไล่เธอบอกให้วิ่งหนีขึ้นไปข้างบน
เธอก็วิ่งขึ้นบันไดไปส่วนแม่เนี่ยวิ่งหนีไปอีกฝั่งหนึ่งของลานจอดรถ
ตัวในพงศ์เองเนี่ยวิ่งตามแม่ไปแล้วไปยิงแม่เสียชีวิต
แล้วก็มาวิ่งไล่รถที่แฟนนุ่มเธอขับหนีด้วย
ซึ่งระหว่างนั้นเธอบอกเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่งด้วยนะ
คือลูกสาวของผู้ตายนะฮะสมมุติว่าชื่อคุณน้ำก็แล้วกันนะ
คุณน้ำบอกว่าตั้งแต่แม่เนี่ยมาอยู่กรุงเทพกับเธอมาสองเดือนแล้ว
ปกติอยู่นครศรีธรรมราช หนีในพงษ์มาที่เป็นสามีใหม่
ตัวในพงศ์ก็พยายามติดต่อแม่ตลอดนะ
แม่ก็เปลี่ยนเบอร์หนีคือแม่ไม่อยากอยู่ด้วยไม่อยากติดต่อแล้ว
เนี่ยฮะ จนระยะหลังเนี่ยแม่แบบมีอาการแบบแพนิคหวาดกลัวตลอดเวลากลัวในพงษ์มาก
คือในพงศ์จะหาทุกวิถีทางจะมาหาแม่เธอให้ได้สุดท้ายเมื่อวานนี้มาก่อเหตุฮะ
เขาก็ระวังแพนิคกลัวมันโดยตลอดว่าแบบจะได้รับแบบความไม่ปลอดภัยในชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็ระวังมาตลอดแต่ว่าครั้งนี้เราก็ยอมรับแหละว่าเราเข้ามาอยู่ในคอนโดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบปลอดภัยมากขึ้นแต่ก็ มาเกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อวานได้
ให้มามอบตัวเถอะค่ะให้เขามาใช้กรรมคือยังไงเนี่ยกฎหมายอะถ้าทำอะไรเขาไม่ได้เนี่ยกฎแห่งกรรมก็ทำได้อยู่แล้ว เขาก็คือต้องรับสภาพแบบนี้ถ้าเขาหนีก็คือต้องหนีตลอดไป
ลูกสาวผู้ตายเชื่อว่าในพงศ์โกรธแค้นหลังจากที่เธอเคยไปแจ้งความดำเนินคดีในพงศ์ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา คือคุณน้ำเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเธอทราบว่า แม่ของเธอนี่ฮะคุณครองกมลที่เสียชีวิตนะ อายุค่ะ เพิ่งสี่สิบเจ็ดปีคนก่อเหตุในพงศ์หรือว่าในสถาพรเนี่ยอายุหกสิบปี นี่คนก่อเหตุนะฮะ ค่ะ
คุณน้ำลูกสาวผู้ตายบอกว่า สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเธอทราบว่าแม่เนี่ยถูกในพงษ์ทำร้ายร่างกาย ถูกทุบตีมาสามรอบแล้วจนมีแผลตามร่างกายเธอเลยไปรับแม่มาอยู่ด้วยนะรับแม่มาอยู่ด้วยเมื่อหกกันยายน แล้ว นี่ฮะคือพอรับแม่มาอยู่ด้วยหกกันยายนเนี่ยในพงษ์เนี่ย มาเอาตัวแม่ออกไปจากคอนโดเก่าที่เคยอยู่กัน
นะฮะมาพาตัวแม่ไปนะครับเธอก็เลยไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวาง แล้วนัดเจรจาพูดคุยกันวันที่แปดกันยายนนะทีแรกก็ ทำทีเหมือนนัดเจรจาแต่ความจริงคือซ้อนแผนให้ตำรวจไปจับในพงษ์นะครับวันนั้นก็จับไปฐานพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตในพงษ์ก็ขอประกันตัวชั่วคราวในชั้นศาลก็ได้ประกันตัวออกไป จากนั้นในพงษ์เนี่ย
ลักทรัพย์ในบ้านของแม่ที่นครศรีธรรมราช นะฮะ คือแม่เนี่ยหนีมาอยู่กรุงเทพกับลูกสาวนะครับเข้าไปในบ้านที่นครศรีธรรมราชขโมยของแบรนด์เนม
หมวกกระเป๋าแว่นตารวมแล้วมูลค่าเนี่ยสามแสนกว่าบาท
อีกสัปดาห์หนึ่งต่อมาในพงศ์ก็ก่อเหตุอีกคราวนี้ไปเผาบ้านอีก
ที่นครศรีธรรมราชโชคดี ดับกันทันไม่มีอะไรเสียหายแล้วญาติก็ไปแจ้งความ
คุณน้ำยืนยันว่าปมการก่อเหตุของในพงศ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องหึงห่วงหรือว่าชู้สาว
นี่ฮะ หลังจากที่แม่เธอแต่งงานอยู่กินกับนายพงศ์มาสองปีเนี่ยช่วงหลังมีปัญหากัน
แม่ก็พยายามตีตัวออกห่างจากในพงศ์ในพงศ์เนี่ยไม่ยอมเลิกรานะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คือไม่รู้ว่าแค้นเรื่องไหน แต่อาจจะไม่ใช่ความหึงหวงและอาจจะเป็นช่วงหลังๆที่มาตามแม่แล้วพาแม่ไปจากคอนโดแล้วมีการแจ้งความมีการซ้อนแผนกันเพราะว่าตอนหลังถึงขั้นไปเผาบ้าน ไปขโมยของค่ะ อืม
ส่วนแฟนนุ่มของลูกสาวผู้ตายนะครับ ที่ขับรถในวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะ บอกว่าส่วนตัวคิดว่าในพงษ์เนี่ย ที่เข้ามาคบหาอยู่กินกับผู้ตายก็ต้องการผลประโยชน์มากกว่า
เนื่องจากผู้ตายเนี่ยเขาเป็นหญิงสาวที่ทำธุรกิจเก่งนะครับ ทำหลายอย่างนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเขาบอกเขาก็กลัวมากกลัวจนสติแตกเลย
แต่ตอนเกิดเหตุตอนนั้นไม่รู้จะช่วยยังไงจริง

มาช่วยหรือเกาะผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ผมอยู่ในรถแล้วทำอะไรไม่ถูก
ไม่รู้ว่าจะต้องช่วยช่วยแม่ช่วยหรือว่าออกจากรถวิ่งหนีหรือขับ
คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมดูภาพตรงนี้นิดนึง
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาค่ะ
บริเวณที่พักที่นายพงศ์ไปเช่าอยู่นะคะ
ถ้าดูเวลาตามกล้องคือ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
แต่เวลาของกล้องมันเร็วกว่าเวลาจริงสามสิบนาที
เท่ากับว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
ตอนที่ในพงศ์เดินไปก่อเหตุเวลาจริงคือ สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะคะ
กันห้าร้อยเมตรเดินสักห้าถึงหกนาทีก็ถึงแล้วอะค่ะ
กล้องตัวเดียวกัน เวลาตามกล้อง
จะคือเวลาสิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเห็นไหมคะ

ภาพนี้ค่ะ ต้องลบสามสิบนาทีด้วยนะคะ
ถ้าเกิดจะให้มันเป็นเวลาจริงเนี่ยเวลาจริงก็คือ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
แท็กซี่คันแรกผ่านไปแล้วก็จอดเลยทางเข้าโรงแรมไป
ในพงศ์วิ่งย้อนกลับมาใส่ชุดเดิมใส่หน้ากากอนามัยสีขาว
วิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งเพื่อเข้าโรงแรม

เดี๋ยวผ่านไปห้านาทีในพงษ์เดินออกมาจากโรงแรม
พายกระเป๋าเป้สีดำหนึ่งใบยืนตรงวินรถจักรยานยนต์รับจ้างสักพัก
แล้วก็เดินเลาะริมถนนไปทางซ้ายนี่นะคะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลการเช่าพักของในพงศ์
ในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาเข้าพักหลายครั้ง
ล่าสุดคือแปดตุลาคมในพงศ์เข้าพักโดยไม่ใช้ชื่อตัวเองในการเข้าพัก

ในพงศ์มีพฤติกรรมเข้าออกที่พักบ่อยจนผิดสังเกตเขาเข้าออกออกที่พักเนี่ยค่ะ
ในพงศ์กลับเข้าที่พัก ช่วงสองทุ่มกว่าอันนี้คือหลังก่อเหตุมีการสะพายกระเป๋าด้วยนะคะ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดมุมถัดมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้คือเวลาจริง
ภาพนี้ ก็คือจะต้องไปต่อเนื่องจากภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนหน้า
จะเห็นช่วงที่เขาสะพายกระเป๋าออกมายืนหน้าซอยทางเข้าโรงแรม
เห็นไหมคะเขามีกระเป๋าอยู่ด้วยเดินเลาะริมถนน
ใส่เสื้อสีน้ำเงินหน้ากากอนามัยสีขาวสะพายกระเป๋าเป้สีดำ

ก็เดินผ่านไปแล้วก็ข้ามถนนจากฝั่งโรงแรมมาอีกฝั่งหนึ่ง
มีรายงานว่าไปขึ้นรถแท็กซี่สีฟ้าเพื่อหลบหนีไปค่ะ
นี่นะฮะ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวาน
ในพงศ์คนก่อเหตุเนี่ยมาสอบถามเส้นทางต่างกับวินจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่นะฮะ
เหมือนกับมาเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้ก่อน
ลูกสาวบอกว่า แม่เนี่ยเปลี่ยนเบอร์มือถือหนีแบบให้ติดต่อไม่ได้เลยนะ
ก็เข้ามาปลอมชื่อเป็นคนอื่น คือพยายามทุกวิถีทางที่จะเข้าถึงตัวผู้เสียชีวิตให้ได้
แต่สุดท้ายเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ ก็เหมือนกับต้องการจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มายิงเขาเสียชีวิตนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติจับ คนก่อเหตุคือในพงศ์นะฮะนายสถาพรขาวเผือกวัยหกสิบปี
ในความผิดฆ่าคนตายโดยเจตนาและโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะฮะที่สำคัญก็คือผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่ตอนนี้มีปืนอยู่ด้วยนะฮะ